ภัยใกล้ตัวนะฮะต้องบอกว่าคุณผู้ชายเองก็มีภัยใกล้ตัวได้

เป็นห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่นนทบุรีนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็เข้าห้องน้ำไปเพื่อจะไปปัสสาวะ
ก็อยู่ดีเนี่ยมีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาประกบแล้วก็ใช้มือเนี่ยขยำเข้าที่เป้าเลยนะฮะ
เขาก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ พอผู้ชายคนนั้นเห็นว่าเขาถ่ายคลิปไว้รีบเดินหนีเลยนะฮะ โรคจิตชอบดูพี่มากเลย

คือมาถึงเนี่ยคว้าหมับเขาเนี่ยฮะ
รองเท้าสีน้ำตาลเสื้อสีน้ำเงิน
ผู้ประสบเหตุนี่รองเท้าสีดำนะ ถูกมือนี่เห็นแขนแขนเสื้อเห็นไหม สีน้ำเงินนี่
เขาก็ตอนนั้นก็ตกใจก็แต่ถ่ายคลิปเอาไว้ก่อน แล้วจังหวะเงยกล้องขึ้นเพื่อจะให้เห็นหน้า ค่ะ
ซึ่งก็เห็นหน้าผู้ชายคนนั้นจริงนะฮะ
ค่ะ อ่าปุ๊บ
คือทางผู้ชายคนนี้ก็รู้ตัวแล้วว่าเอ้าถูกถ่ายคลิปก็รีบเดินหนีเลย
รีบเดินหนีออกจากห้องน้ำไปนี่เห็นไหมฮะ
กางเกงสีเลือดหมูแบบนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับคนที่ถ่ายคลิปได้บอกว่าคนที่มาก่อเหตุมากระทำกับเขาเนี่ย
มีเสียงคลงเสียงคลางอะไรด้วยนะตอนมาบีบมาคลำเขาเนี่ยนะฮะ
พอเห็นว่าถ่ายคลิปก็รีบเดินออกจากปั๊มไปนะครับเป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่นนทบุรีนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับเราไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มายืนอยู่แถวนี้เยอะมาก แล้วมาแบบขับรถดีๆด้วยนะฮะแต่งตัวดีขับรถดี ค่ะ
มายืนอยู่ตามต้นไม้ตามพุ่มไม้แถวห้องน้ำ พอเห็นใครเดินเข้าไปห้องน้ำผู้ชายเนี่ย ก็จะรีบเข้าไปประกบเลย
อันนี้เป็นครั้งล่าสุดที่มีคนเจอนะครับพนักงานปั๊มให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าเคยพยายามไล่กลุ่มคนเหล่านี้หลายครั้งแล้ว ว่าอย่ามาทำอะไรแบบนี้แถวห้องน้ำถูกด่ากลับ จนเขาไม่อยากเข้าไปยุ่ง ค่ะ
บางวันไปเก็บกวาดในห้องน้ำเนี่ยเจอเศษถุงยางอนามัยใช้แล้วก็มี ทิ้งเรี่ยราดในห้องน้ำเลย
นั่นแหละ เยอะ ความรู้สึกเราเป็นไงมองความรู้สึกเราเป็นไงมัน
ไม่เคยกลางคืนไม่เคยเดินเข้าห้องน้ำเลยไม่เคยเข้าทางนี้
อยู่ดีเนี่ยมีคนมาประกบเลยนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ไปปัสสาวะเข้าห้องน้ำ
อยู่แถวหน้าห้องน้ำแต่เขาไม่ได้เอกใจอะไร

ผู้ชายคนนึงเนี่ยเดินเข้ามาแล้วคว้าหมับเข้าอย่างนี้เลย
แล้วก็ ชวน ดูชอบดู คลิป โป๊ไหม มีเสียงโครงเสียงคราง ปั๊มแห่งหนึ่งย่านถนน รัตนาธิเบศ แล้วกันนะฮะ ก็แวะเข

ซึ่งเขาอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานไหนก็ได้

เพราะเรื่องแบบนี้มันก็ถือว่าไปละเมิดเขาใช่ไหมล่ะ
นี่นะฮะผู้ชายคนนั้นเข้ามาถึงเนี่ยมาถามว่า

กระทำกับเขาที่เป้ากางเกงของเขา
พอเจ้าตัวรู้ก็รีบเดินหนีไป

ผู้ชายคนนี้ยังหันมาขู่นะฮะ

แต่เขามองว่ามันเป็นภัยสังคมนะครับ
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาดำเนินการ แต่พอจากที่ผม ตัดการถ่ายคลิปแล้วตัดวิดีโอแล้วเนี่ย ภาพไม่มีแล้วตรงนั้นเขาอะ ข้องใจผมแล้วเขาเดินกลับจะมาเอาเรื่องผมอีก

พูดจากันดีได้พี่มาจับของผมเนี่ย

แต่เขากดลบเนี่ยเขาลืมกดลบที่ไฟล์
ถังขยะอีกทีหนึ่งผมก็เลยไปกู้มา

ที่นนทบุรีนะฮะ

ตอนนี้ก็มาตรวจตราอย่างเข้มงวดมากขึ้นนะครับ
เพื่อคอยสังเกตดูว่าจะมีใครเนี่ยเข้าออกห้องน้ำแบบนานผิดสังเกตหรือไม่
หรือว่าไปทำอันตรายอะไรกับใครไหม
ส่วนภูมิกับการสถานีสพบางบัวทองนะฮะ
ที่นนทบุรีนะครับพันตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์นะครับ
ท่านบอกว่าในกรณีที่เกิดขึ้นยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความนะครับ
แต่หลังทราบเรื่องตำรวจก็ได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้ารู้ว่าผู้ชายในคลิปเป็นใครเนี่ยจะเรียกมาสอบสวนต่อไป แน่นอน ตอนนี้นักสืบไปแล้วครับไปดูว่าพอจะเห็นกล้องวงจรปิดไหมก็เก็บไว้เป็นข้อมูลก่อนแต่ตอนนี้ที่ยัง
คือกลุ่มคนที่ชอบไปอยู่ตามต้นไม้ในปั๊มแห่งนี้ช่วงค่ำมืด
แล้วก็ไปรอกระทำกับผู้ชายที่เข้าห้องน้ำเนี่ย
ทางปั๊มเขาบอกเขาก็เคยแจ้งตำรวจไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครมาจัดการอะไรนะครับ ค่ะ
แต่ทางภูมิกับการสพบางบัวทองบอกว่าได้รับแจ้งแล้วก็มาตรวจสอบให้ทุกครั้งนะฮะ
เพียงแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยไม่เจอใครไงอ่าไม่เจอใครนะฮะ
ก็เลยเนี่ยฮะรอบนี้เดี๋ยวจะใช้จากคลิปที่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ยืนยันว่ามันเป็นการกระทำผิดที่ผิดกฎหมายนะฮะ
เพราะมันไม่ใช่พื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่เอกชนของปั๊มเขา
แล้วทำแบบนี้มันคือบุกรุกแล้วก็ไปอนาจารย์เขาด้วย
จริงเราก็เล่าข่าวเตือนภัยผู้ชายเข้าห้องน้ำสาธารณะอยู่บ่อยนะคะ
โดนแอบถ่ายบ้างอะไรบ้างก็เป็นภัยใกล้ตัวที่ต้องระวังกัน